ดับเพลิงสุดน้อยใจช่วยไฟไหม้โดนค้นตัว

ก่อนจะไปดูข่าวนี้คุณผู้ชมประกอบอาชีพอะไรครับ อืม
เคยทำงานประกอบอาชีพของท่านแล้วน้อยใจอะไรหรือเปล่า
คนขายข้าวแกงอาจจะถูกบ่นโอ้ทำไม่อร่อยเลย

นักข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวอย่างไรช่วงการเมืองแรงโอ้โหไม่เป็นกลางเลย

เออนะครับเราก็พูดไปตามข้อได้จริงนั่นแหละ
แต่นักดับเพลิงคนนี้เข้าไปช่วยดับไฟในบ้านเขา
เข้าไปช่วยให้ดับไฟในบ้านเขาตอนออกมา

ค้นตัวนักดับเพลิงนักผจญเพลิง

เพราะเจ้าของบ้านบอกว่าของมันหาย

เขาคิดอย่างนั้นก็เขาไม่รู้

แต่คนที่เข้าไปไปที่บ้านตอนไฟไหม้ก็นักดับเพลิงไง

เฉลยก่อนเลยเดี๋ยวจะได้คุยกันเรื่องนี้

ดับเพลิงคุณผู้ชมครับโพสต์ภาพตำรวจกำลังค้นตัว
ระบุบอกว่าเรามาถึงจุดที่เข้าไปดับไฟ
แล้วออกมาต้องถูกค้นตัวกันแล้วเหรอนี่
อาชีพที่ไม่เคยมีส่วนได้เสีย

อาชีพที่ทั่วโลกมองว่าคือฮีโร่
ในบ้านเรากลับเป็นความหวาดระแวง
เป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ฉวยโอกาส
พวกเราไม่รู้สึกโกรธอะไรแต่ในใจทำไมต้องมองพวกเราแบบนี้
บ้านเราก็ไม่ใช่ คนที่เข้าไปช่วยก็ไม่ใช่ญาติพี่น้อง
สิ่งที่ทำไม่เคยคิดเรื่องเงินเลย
แค่ออกมาขอบคุณสักคำน้ำเย็นสักขวดก็ขอบคุณมากแล้ว
แล้วก็จากไปอย่างสุขใจแล้ว อย่าให้เกิดภาพแบบนี้ขึ้นอีกเลย
ไม่ได้มีเจตนาจะโพสต์ให้ดังอะไร
แค่รู้สึกน้อยใจต่อการมองอาชีพนี้เท่านั้นเอง
คุณผู้ชมพอโพสต์นี้ถูกแชร์ไปถูกพูดถึงไปแล้วครับ
คนมาวิจารณ์กันเพียบในโลกออนไลน์ครับ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็มาให้กำลังใจบอกโอ้โหนักผจญเพลิง
อย่าเพิ่งเลิกศรัทธาในอาชีพเพียงเพราะคนหยิบมือเดียว
บางคนบอกว่าแบบนี้ฮีโร่หายหมดใครไปทำอะ
ใครจะไปลุยไฟดับไฟให้อะนะครับ
เรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์จนสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ต้องออกมาโพสต์ชี้แจงคืนความบริสุทธิ์ให้เจ้าหน้าที่นะครับ
โดยชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์ไฟไหม้นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ย่านพัฒนาการหกสิบห้ากรุงเทพมหานครช่วงบ่ายของยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
วันเกิดเหตุเจ้าของบ้านไม่อยู่หรอกมีแม่บ้านชาวเมียนมาที่ดูแลบ้านมาสาม
ปีที่คุณไว้ใจมาสามสิบปี
นะ ขณะเกิดเหตุได้รับแจ้งบอกว่าพบกลุ่มควันที่ห้องนอนชั้นสอง
เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมไฟ หลังจากพบว่ามีทรัพย์สินในบ้านหายไปมูลค่า
กว่ายี่สิบล้านบาทมันน่ามันน่าเสียดายไหมน่าเสียดาย
เป็นผมผมก็เสียดายเป็นผมผมก็แม่อยากจะได้คืน
มีทรัพย์สินประกอบไปด้วยชุดเครื่องเพชรนาฬิการูเครื่องประดับ
ทำให้นักดับเพลิงตกเป็นผู้ต้องสงสัยจึงถูกตรวจค้นตัวดังกล่าว
จนความจริงมากระจ่างว่าแม่บ้านชาวเมียนมานั่นแหละคือผู้ก่อเหตุลักทรัพย์
แล้วก็รับสารภาพว่าอาศัยช่วงจังหวะเจ้าของบ้านไปต่างจังหวัดนั่นแหละ
เข้าไปขโมยทรัพย์สินออกมาก่อนจากนั้นก็ตัดระบบกล้องวงจรปิดแล้วจุดไฟเผา
จุดไฟเผาสร้างสถานการณ์เพื่อจะทำลายหลักฐานครับคุณผู้ชมครับ